เรื่องนี้คุณผู้ชมนครศรีธรรมราชเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณครูผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็อยู่บ้านอยู่บ้านคนเดียวนะคะปรากฏว่ากลางดึกเนี่ยมันมีคนปีนฝ้าเข้าไปค่ะ
ปีนฝ้าเข้าไปก็ไม่ปลอดภัยแล้วค่ะโจรรายนี้เข้าไปไปขอเงิน
พอได้เงินเสร็จแล้วขอมีความสัมพันธ์ด้วยค่ะ ไม่พอ เอาเงินไม่พอ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณครูรอดมาได้นะคะเพราะว่าความมีสติ
จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะเป็นทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียว
ห้องที่เกิดเหตุเนี่ยคือห้องนอน
เป็นครูปฐมที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดกะบี
ตอนที่ตำรวจไปนี่ยังอยู่ในอาการตกใจอยู่เลย
ก็เล่าบอกว่ากำลังหลับอยู่ในห้องนอน

กลางดึกเนี่ยได้ยินเสียงก๊อกแก๊กจากห้องครัว
ก็เลยลุกไปดูปรากฏว่าเจอคนร้ายค่ะ
รูปร่างทวมเข้ามาประชิดตัวเอามือปิดปาก
โอ้โหปิดปากไม่ให้ร้องเธอก็ต่อสู้ขัดขืนนะคะ
ขอความช่วยเหลือแต่ว่าไม่สำเร็จไม่เป็นผล
คนร้ายเนี่ยบอกว่าอย่าร้องแล้วจะไม่ทำอะไร
เอาตังค์มาห้าร้อยบาทขอตังค์ห้าร้อยบาท
เธอก็ตั้งสติบอกไม่มีอะไม่มีเงินสด
ขอเป็นโอนได้ไหมโอ้โหนี่ฉลาดมาก
ขอโอนได้ไหมโอนผ่านแอปแล้วจะไม่บอกตำรวจ
แล้วไม่แจ้งความด้วย คนร้ายก็ตายใจคุณนัทพงศ์
บอกเลขบัญชีให้โอนเงินสำเร็จเนี่ยค่ะเมื่อกี้นี่ที่โชว์
โอนเงินสำเร็จแล้วบอกคนร้ายอย่าทำอะไรเลยนะคะ
คนร้ายบอกโอนตังค์แล้วขอมีอะไรด้วยได้ไหม
โอ้โหขอเพิ่มเธอก็ใจดีสู้เสือบอกอย่าทำอะไรเลย
เงินก็ได้ไปแล้วจะเอาอะไรก็เอาไปได้

คนร้ายยอมงั้นไม่มีก็ได้แต่ก่อนไปขอเตือนหน่อยนะ
ทุกครั้งที่เข้านอนอย่าลืมล็อกกอนประตูทุกครั้ง
อะไรนะ อะไรนะเดี๋ยวใครใครเตือนใครนะ
คนร้ายเนี่ยเตือนบอกทุกครั้งเวลาเข้านอน
อย่าลืมล็อกกอนประตูนะ ล็อกทุกครั้งนะไม่งั้นอันตราย

คนร้ายก็ปีนฝ้าเพดานกลับออกไปทางเดิม
นี่แล้วตอนปีนเนี่ยมีรายงานบอกว่า
ตัวเองก็โดนแผ่นอลูมิเนียมขอบฝ้าเพดานบาดเป็นแผล

เมื่อกี้ที่เราเห็นคราบอยู่เนี่ยนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณครูคนหนึ่งนะคะ
นะคะที่กลางดึกเลยในบ้านของเธอค่ะ

ขึ้นซึ่งตอนนี้เขาก็กลับค่ะเปิดตู้เปิดไฟห้องน้ำเราขึ้นทางห้องน้ำ ใช่เขาบอกเขาย้ำว่าอย่าแจ้งความเพราะถ้าแจ้งความเขาตายแน่เลย อย่าแจ้งความอะไรกัน

แต่ตอนนี้ก็นี่เห็นไหมคะก็แจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วล่ะเธอบอกแหมจะไม่แจ้งก็ไม่ได้เนาะหลักฐานก็มีครบอะนะคะพยานหลักฐานแอปเรียบร้อยเลย นะคะเลขบัญ ใช่

คุณสสิทรบอกว่าเช่าบ้านหลังนี้มาหกเดือน

แต่ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะ
ผู้หญิงอยู่คนเดียวมันก็เกิดเหตุแบบนี้ได้นะคะ

เดี๋ยวกลับไปอยู่บ้านพักของโรงเรียนดีกว่านะคะ

คนร้ายน่าจะเป็นคนที่อยู่บ้านติดกันนี่แหละ

ทางคุณครูปิดไฟในบ้านทั้งหมด

คาดว่าน่าจะปีนฝ้าเพดานมาจากบ้านเช่าห้องแรก
ซึ่งตรงนั้นน่ะไม่มีคนอาศัยแล้วก็คลานมาเรื่อยอะค่ะบนฝ้าเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไปที่ห้องนอนของคุณครู
ซึ่งเดี๋ยวก็คงจะต้องติดตามตัวผู้ต้องสงสัยมาดำเนินคดีค่ะ